คุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวสารกันนะครับ
มีกรณีหนึ่งคือสาวผู้ช่วยพยาบาล
ก็กำลังขับขี่รถกลับบ้านอยู่กลางดึก
เจอรถจักรยานคันหนึ่งล้มอยู่ข้างทาง
วิชาชีพครับเธอก็เป็นห่วงแล้วว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ได้รับอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่ารถล้มอยู่แบบนี้
ก็เลยลงไปดูปรากฏว่า
สิ่งที่ไปพบนอกเหนือจากรถจักรยานยนต์แล้ว

เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างอริยะได้รับแจ้ง

ประสบอุบัติเหตุที่ริมถนนสายวัดเจดีทอง
ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกนะครับ
เมื่อถึงที่เกิดเหตุก็พบกับนางสาวอัญชาลีแสงขำ
ซึ่งเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลนครนายก

เธอก็ยืนรอให้การอยู่ตรงที่เกิดเหตุแล้วครับ
ให้ข้อมูลแบบนี้นะครับบอกว่าศพผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
อยู่ด้านล่างริมถนนใกล้คลองส่งน้ำ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลงไปตรวจสอบ
พบว่าชายดังกล่าวเสียชีวิตในลักษณะตะแคงข้าง
มีบาดแผลกระโหลกศีรษะแตก
ก็เลยแจ้งตำรวจสพเมืองนครนายก
พร้อมแพทย์เข้าชันสูตรนะครับให้มายังที่เกิดเหตุครับ
โดยในที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทางนะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นรถของผู้เสียชีวิต
ที่รถจักรยานยนต์นั้นพบกระเป๋าสีดำหนึ่งใบ
เมื่อตรวจสอบข้างในกระเป๋าก็พบ
บัตรประจำตัวประชาชนของผู้เสียชีวิต
โดยนางสาวอัญชาลีผู้ช่วยพยาบาลคนนี้นะฮะ
ให้การกับตำรวจเพิ่มเติมบอกว่าเธอเพิ่งเลิกงาน

ระหว่างทางนะครับเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ริมถนน
จึงรีบจอดรถแล้วก็จะลงไปดู
เผื่อว่ามีคนเจ็บจะได้ช่วยรักษาได้ทันนะฮะ
ช่วยกันประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลได้ทันนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นที่ลงไปดูไม่พบใครเห็นแต่รถจักรยานยนต์
เธอก็เลยตัดสินใจครับขับรถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ไปหาดูปรากฏก็ไม่พบใครอีกนะครับ
ระหว่างนั้นเองมีรถขับตามหลังมา
เธอก็พยายามโบกไม้บกมือขอความช่วยเหลือ
ให้คนขับรถที่ขับผ่านมาช่วยกันลงมาดูหน่อยสิว่า
จะเจอผู้บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่านะครับ
แล้วก็จะขอยืมโทรศัพท์เพื่อแจ้งกู้ชีพด้วย
เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดันแบตหมดพอดีนะครับ
แต่ว่าเธอบอกว่าโบกหลายคันไม่มีใครจอดเลยนะคุณ
เพราะว่าเธอก็โบกกลางค่ำกลางคืนนะ
คนที่ขับผ่านไปผ่านมาก็อาจจะกลัวนะฮะ
ทีนี้ครับเธอก็เลยตัดสินใจครับ
ขับรถกลับไปที่บ้านก่อน
แล้วไปที่บ้านเพื่อจะชวนแฟน
และนำกระบอกไฟฉายมาส่องตามทุ่งย่าแบบนี้เลย
หาดูซิว่าผู้บาดเจ็บอยู่ตรงไหนเพราะยังเป็นห่วงอยู่นะครับ

แต่ว่าสังเกตไปมาพบว่าท้องเนี่ยคือของร่างที่ไปพบเนี่ย
ตอนแรกก็ต้องมองก่อนว่าหน้าอกขยับหรือเปล่า

ปรากฏว่าทั้งท้องทั้งหน้าอกไม่ขยับแล้วนะครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาอย่างที่เกิดเหตุนะครับ
จากที่แพทย์ชนะสูตรแล้วก็ตำรวจได้ตรวจตามร่างกายผู้เสียชีวิต
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
มีเพียงบาดแผลกระโหลกศีรษะแตกเท่านั้น
ก่อนนำศพส่งไปทำการชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วอาจจะล้มตรงนี้ตกข้างทาง
ร้างข้างแตกแล้วก็เสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครมาช่วยทันนะฮะ